สายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีออกทำงานแล้วนะครับ
เพราะว่ามีเรื่องราวในโลกโซเชียลให้ตรวจสอบกันเยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลปักทงชัย

สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวก็คือมีผู้หญิงคนหนึ่งนี้ไปคลอด
แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างที่ใส่ท่อช่วยหายใจ
จนทำให้ฟันหักไปสามซี่
อยู่เธอก็ตกใจฟันเธอหายไปไหนสามซี่เนี่ย
มาทำคลอดแต่ตื่นขึ้นมาฟันหายไปสามซี่

ว่ามีความเป็นไปได้ในขั้นตอนของการรักษา
และแพทย์ก็ออกมารับผิดชอบจะทำฟันให้

มาสัปดาห์เดียวเท่านั้นมีเรื่องอีกแล้ว

เป็นที่จุดเดิมเลยโรงพยาบาลปักทงชัยนะคะ
พระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊ก
ตั้งคำถามว่าอาตมาผิดอะไร
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ในห้องเอ็กซาเรย์ออกมาต่อว่า
หลังจากที่กดกระดิ่งเรียก

เพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะไม่ได้อยู่ที่เคาน์เตอร์ด้านหน้าตลอดเวลา
อาจจะอยู่ข้างในถ้ามีอะไรให้กดกริ่งเรียกแบบนี้
ที่โรงพยาบาลปักทงชัยนี่เกิดกรณีขึ้นอีกแล้วนะคะ
ซึ่งล่าสุดนี่แหละค่ะก็คือเป็นภาพที่เกิดขึ้น
เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่นี่เป็นข้อความที่ระบุไว้
ซึ่งข้อความที่พระภิกษุสงฆ์ได้เขียน
แล้วก็โพสต์ในโซเชียลมีเดียก็คือเล่าให้ฟัง
บอกว่าพาสามเณรรูปหนึ่งซึ่งหกล้มไปที่โรงพยาบาล
หมอตรวจอาการแล้วบอกว่าให้ไปที่ห้องเอ็กซาเรย์เลย
ก่อนที่พระรูปนี้จะกดกริ่ง
เรียกเจ้าหน้าที่ตามที่เห็นในป้าย

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ออกมานะคะ
ออกมาแต่กลับมีการโต้เถียงกัน
และเจ้าหน้าที่ก็ดูถูกสามเณรว่าไม่มีการศึกษา

นี่คือข้อความเหล่านี้พระพิสุสงฆ์ท่านก็เล่าถึงเหตุการณ์ให้ฟัง
แล้วก็ท่านก็บอกว่าอัตมาผิดยังไง
นี่ฮะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่พยายามบอกกดกริ่งทำไมใครกด

ก็ทำตามป้ายที่ติดอยู่หน้าห้องไง

ผู้สื่อข่าวได้ยินเรื่องแบบนี้ก็เลยไปสอบถามเรื่องนี้
กับนายแพทย์ประทุมทองยาธมนะคะ
ยาทุมนะคะเป็นผอโรงพยาบาลปักทงชัย

ยอมรับว่าข้อความในโลกโซเชียลมีเดียมีความเป็นจริง
แต่จริงบางส่วนเท่านั้น
ส่วนที่จริงก็คือการพูดจำไม่เหมาะสมกับสามเณร
แต่ว่าเป็นเพียงการล้อเล่นการหยอกเล่นเท่านั้น
ไม่มีการพูดจาด้วยคำพูดที่หยาบคาย
หรือว่าไปดูถูกการศึกษาของสามเณร
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นเพียงการซักถามว่า
สามเณรเรียนอยู่ที่วัดไหนและจะลาศิกขาเมื่อใดเท่านั้นเอง

ตีความหมายไปคนละอย่าง

แต่ว่าทางโรงพยาบาลไม่แก้ตัวอะไรนะ

ซึ่งเป็นต้นเหตุเดินทางไปที่วัดตะกุด

เอาทูบเอาเทียนแพร่ไปขอขมาสามเณรและพระ
ซึ่งคณะสงฆ์ของวัดก็ให้อภัยเรียบร้อยแล้ว
นี่มีถ่ายคลิปมาด้วยนะคะในช่วงของการขอขมา

นิมนต์ท่านมาปัดรังความที่โรงพยาบาลก็เป็นได้
เพราะว่าพักหลังโรงพยาบาลปักทงชัย
มีเรื่องติดต่อกันทุกสัปดาห์เลย

เพราะว่าข้อความที่พระท่านโพสต์ลงมา

กดกิ่งแล้วกดทำไมแล้วอะไรเนี่ยนะฮะ
พระท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อเสร็จแล้วกำลังจะกลับวัด
ก็มีปรากฏว่าเจ้าหน้าที่บอกกับสามเณรอีกว่า
อยู่วัดไหนกันพระไม่มีการศึกษาเลย
นี่ข้อความตรงนี้ประโยคนี้แหละฮะ
ที่ทำให้ทั้งพระแล้วก็ทั้งในโลกโซเชียล
วิพากษ์วิจารณ์มาแต่ว่าทางโรงพยาบาล
ผอก็ชี้แจงมาเนาะบอกว่าข้อความจริงจริงบางส่วนเท่านั้นนะครับ